อันนี้คือเป็นงานจ้างงานอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับ

ใช้พื้นที่ตรงนี้พูดเลยแล้วกันนะครับก็

พูดมีคำแก้ตัวใดๆทั้งหมดนะฮะ

แล้วก็ สำหรับ
คู่กรณีของผมทุกๆฝ่าย

ให้ปากคำที่สอนอรวมถึงได้

ในเรื่องรายละเอียดนั้นผมขออนุญาตไม่ไปแตะเรื่องนั้น
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นการลำบากกับ

แต่ว่าเบื้องต้นที่ผมสามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือ

ได้มีการเจรจากล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

เรื่อง ค่าชดเชย

ได้เรียกร้องมาตามที่เขาเห็นสมควรนะครับ

แต่อยากที่สิ่งที่อยากจะมาพูดวันนี้ก็คือ
อยากจะมาขอโทษคู่กรณีของผม

ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
อยากจะขอโทษทุกทุกท่านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะครับ

อยากจะขอแสดงความเสียใจกับทุกๆคนเลยที่

อาจจะสร้างความ เสียใจ

นอกจากนอกจากผมรู้สึก

ละอายใจอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขออนุญาต ว่าหนึ่งปีหลังจากนี้ผมขอ
บำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์

ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่จะถึงเนี้ย

งานคอนเสิร์ตงานจ้างงานพิธีกรงานร้องเพลง

จะถูกหักออก สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อไปมอบให้กับ
ที่สร้างประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์นะครับ

ใดขออนุญาตจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ย

เพื่อ ที่จะมา
ขอลบล้างความผิดหรือว่าจะมาแก้ตัว

อยากจะแสดงถึงว่าผมรู้สึก
จริงว่าผมรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ผมก็รู้สึกละอายใจมากๆนะครับ ก็หวังว่าผมจะได้รับ การให้อภัยจากทุกๆท่าน
แล้วก็หวังว่าผมจะได้รับโอกาสนั้น

คือเป็นตามที่คู่กรณีเขาเล่ามาเลยอะครับพี่หรือยังไง

ครับครับ พี่เบนแล้วสิ่งที่เขาต้องการให้เราเข้าไปขอโทษคือเราได้ขอโทษเขาหรือยัง ครับคือณตอน

คือได้คือได้ติดต่อกันแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัว
แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านช่วงเนี้ยช่วง ช่วงที่ทุกอย่างมันยังถมๆอยู่เนี่ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมกว่าที่ผมจะเข้าไปคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว
ได้มีการติดต่อคู่กรณีไปบ้างหรือยังครับพี่เบนหลังจากเกิด เอ่อ
ทางคู่กรณีกับกับทางผมได้มีการติดต่อกันอยู่ครับ
ตอนนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีข้อเรียกร้องอะไรเพิ่มเติม
ครับ คือหลายคนถามว่าสาเหตุของการเรื่อง ราวมันเกิดจาก อะไรอยากฟังในมุมของ เออ คือเรื่องราวเกิดขึ้นได้อย่างไร ครับก็
ทั้งหมดคู่กรณีผมได้ได้ให้ปากคำแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไปแล้วนะครับผมขออนุญาตไม่
ไม่ไปแตะตรงนั้นเพราะว่าถ้าผมพูดอะไรคลาดเคลื่อนไปก็จะทำให้ มีปัญหาเปล่าๆ

กับสภาพจิตใจพี่ตอนนี้เป็นไงฮะหลังจาก ก็รู้สึกละอายใจมาก ครับ รู้สึก รู้สึกเสียใจจริงๆขอขออภัยจริงๆครับ วันแรกๆที่แบบว่าเกิดเรื่องขึ้นมาทุกคนมุ่งเป้าไปหาพี่เบน ตอนนั้นเป็นไงบ้าง ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็

ขอเบี่ยงประเด็นไปทางอื่นเลยนะครับก็
ก็ก็ผมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
เพราะว่าผมมั่นใจว่าในกรณีที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้หรอก

คนรอบข้างจะรู้ว่าว่าว่าว่าผมจะอ่อนไหวเรื่องแบบนี้เวลา

ไม่ใช่เฉพาะว่าทำร้ายผู้หญิงอย่างเดียว
ใครที่ไม่ใครก็ตามไม่มีสิทธิ์ทำร้ายกัน
ซึ่งซึ่งจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันมันทำให้ผมรู้สึกละอายใจกับตัวเอง

ครับ ที่ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับ ขอขออนุญาต

ครั้งที่แล้วพี่บินก็เหมือนมีเหตุการณ์นี้แล้วเนาะครั้งนี้ก็มีอีกกลัวแฟนๆจะแบบว่าติดภาพที่จะ ก็ขออภัย

ผมว่าประเด็นพวกนี้ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว
นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณรวมถึง
รวมถึง ทุกท่านที่ที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าทำให้ทุกคนผิดหวัง

จะมีเข้าไปให้ปากคำเจ้าที่เมื่อไหร่อะครับพี่เข้าไปคุยเจรจากัน

ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมา ใช่ไหม ครับ

คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการว่าเป็นชนะที่เงียบไป

เมื่อเมื่อเราไม่มีสติ ไอ้สิ่งที่เราปฏิญาณตนหรือสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดชีวิตน่ะ
เราอาจจะทำมันทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วเราก็หนีความผิดไม่ได้ครับ